ส่วนข่าวต่อไปนี่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเลยนะฮะ
คือเขาเชื่อว่าไอ้การที่จะเสริมดวงชะตาไล่ผีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างนี้
เขาพึ่งหมอธรรมได้นะฮะก็ไปหาหมอธรรมคนแรก
หมอธรรมคนแรกบอกโอ้ยนี่จะแก้ปัญหานี้นะ
ต้องเอาทองเนี่ยใส่ห่อไปไว้และอย่าไปแกะดูเด็ดขาดเลยนะ
แล้วแม่จะได้หายป่วยต่อมาแม่ก็ไม่หายสักที
ก็เลยไปหาหมอธรรมคนที่สองหมอธรรมบอกไหนลองไปเปิดห่อดูสิล่ะ
ไปเปิดตามฟอร์มฮะ ไปแล้วทอง
ครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านนาม่วงตะบนนาตานอำเภอนาตาน
หลายสิบคนเลยไปแจ้งความกัน
บอกเจ้าหน้าที่จ๋าติดตามทองรูปภัณฑ์กว่าสี่สิบบาทให้หน่อย
โอ้โหมูลค่าสี่สิบบาทนี่เป็นล้านนะครับล้านกว่านะฮะ
ที่ถูกนายประวิทย์ซุ่มจิ้งหรีดอายุสามสิบสองปีนะครับ

บอกมาช่วยปรับปรุงบุรณวัดประจำหมู่บ้าน
แล้วประวิทย์ก็เป็นหมอธรรมนะเสริมดวงชะตาได้
ผีดีสิ่งชั่วร้ายจะได้ออกไปนะครับแล้วก็สามารถรักษาอาการเจ็บป่วยของชาวบ้านได้ด้วยนะแต่ชาวบ้านมารู้ภายหลังว่าปาวิทย์หลอกซะแล้วหลอกเอาทองไปซะแล้วนะครับ

นางพิกุลรักษาอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวบ้านที่ถูกหลอกทองไปเจ็ดบาทนะ

จับได้เพราะอะไรล่ะแม่ เพิ่นนั่นก่อนก็เพิ่นเพิ่นก็อ้อยไว้ก็อยู่ได้แกะออกมาแล้วมันบ่มีทองมันบ่มีหยังอันนั้นอืมเพิ่นก็เลยว่าแกมาเบิ่งมาเบิ่งมา
นำกันมาที่นี่ ถ้าเป็นทองปลอมบาท
แกก็ถ่ายรูปไว้นี่ถ้ามึงแกะ
แกะออกมาตัวนี้เป็นทองปลอมทองปลอม ใส่เหลื่อมๆมันบ่แม่นเส้นนี่ที่เอามาซื้อ
เพราะว่าทองของแม่บาทหนึ่งนี่คือซื้อใหม่ๆเลยซื้อมาให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบังคับให้ซื้อมา อืมแต่ว่าลูกเต้านี่
ให้แม่หาย ก็แล้วก็ย่อมบ่มีเงินก็พากันไปซื้อมาให้แม่เฮ็ดทองผู้นี้สามบาทก็ยังบ่
ทองผู้นี้อีกสามบาทห้าสิบทองแม่อีก ตอนแรกเรามีแต่แหวนสลึงหนึ่ง
ที่นี่ว่าเราบ่มีทองก็เลยไปซื้อสอย
เล่ามาแบบแบนๆที่จะเอามาเขียนลงอัคระได้นะ
เพิ่นว่าต้องลงกลลงมนต์เพิ่นอีหยังแหละ
คุณผู้ชมความมาแตกตรงที่นางพิกุลกับครอบครัว
พาคุณแม่อายุแปดสิบแปดที่มีอาการเจ็บป่วย
มาให้ประวิทย์แต่ทำพิธีแล้วแม่ไม่ดีขึ้นไง
ก็เลยเปลี่ยนหมอไปหาหมอธรรมที่ยะโสธรบ้าง
แล้วหมอทำคนใหม่ก็บอกนู่นไปแกะผ้าออกซิ
เปิดผ้าออกมาเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนอกจากทองปลอมแล้วก็ธนบัตรฉบับละพัน
ก็กลายเป็นฉบับละร้อยนะครับ
ก็เลยโทรบอกชาวบ้านให้ช่วยกันจับประวิทย์นะ
แต่ประวิทย์ไหวตัวขับรถหนีไปแล้ว
ชาวบ้านก็ขับรถไล่ตาม
นี่ฮะคนขวามือนี่แหละครับรูปภัณฑ์สันธารหน้าตาเป็นอย่างนี้
ไปไล่กันทันนะไปไล่กันทันที่อำเภอเขมราช
แล้วก็แจ้งตำรวจให้ช่วยมาจับอีกทีนึง
เอาอีกรายนะครับนะฮะที่ถูกหลอกคือ
คนพิการนะฮะขาพิการนายกล้องพบนะครับ
โดนแบบเดียวกันเลยต้องการให้หมอช่วยรักษา
แต่สุดท้ายนะครับโอ้โห
พี่นะฮะพี่ก้องพบพี่โดนไปเท่าไหร่ครับ
เราก็เลยเปิดเปิดแล้วทองบ่มีเลยครับ
อิหยังก็บ่มีทุกอย่างที่อยู่ในผ้าขาวบ่มีเลย
ให้เปิดให้เปิดเบื้องผาขาวเอามาเปิดอยู่วัด ตรงหน้า
ตรงหน้าทหารครับ ตรงหน้าหลายคนที่อยู่วัดนี่
คนใดที่มาเฮ็ดพิธีนำกันอะ
เปิดทุกคนบ่มีหยังเลยครับมีแต่ผ้าขาวซื่อๆกับขี้ผึ้งท่าน

โดนเบิดเลย ผมก็โดนโดนทองหกบาทห้าสิบ
คุณผู้ชมดูข่าวนี้อย่าให้มันผ่านหูไปนะ
จำพฤติกรรมการหลอกลวงนะเนี่ยคุณผู้ชมยังบอกมาเลยว่าโอ้โหนี่เป็นข่าวอยู่บ่อย
พี่ก้องพบโอ้น่าเห็นใจบอกว่าทำใจแล้วสงสัยทองหายศูนย์ไปแล้ว
แต่เรื่องที่เขาเดินไม่ได้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นกรรมหรือถูกของ
ตอนนี้อยากให้หมอปลามาช่วยนะอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย
ทีมข่าวไปถามชาวบ้านนะครับแล้วทำไมเชื่อหมอธรรมลายนี้
พิกุลบอกว่าช่วงเข้าพรรษาที่แล้วเนี่ยประวิทย์เนี่ยมาอยู่กับพระที่วัดหมู่บ้านนาม่วง
บอกว่ามาช่วยบุรณวัดตามที่วัดประกาศหาคนใจบุญไง
ระหว่างนั้นก็เห็นประวิทย์ซื้อวัสดุก่อสร้างมาช่วยซ่อมแซมวัดอย่างดี
ชาวบ้านเริ่มศรัทธาไงเห็นโอ้ยคนใจบุญจนปลายปีนะครับ
ประวิทย์แสดงตัวเป็นหมอธรรมแล้วสวมอีกบทแล้วนะฮะ
ไปรักษาอาการเจ็บป่วยให้กับชาวบ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร
แต่ให้ทำแบบนี้ นำทองรูปภัณฑ์ที่เป็นสินแร่บริสุทธิ์เนี่ย
มีคุณสมบัติสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายเข้าสู่ร่างกายนะครับ
เข้าสู่บ้านเนี่ยมาทำพิธี เริ่มแรกประวิทย์เอาไข่มาลูบไล้ตามตัวก่อนนะฮะไข่ไก่เนี่ย
แล้วตอกใส่ถ้วยโอ๊ยมันมีเส้นผมอะโอ๊ยมันมีก้อนเลือดอะ
นะฮะต่อมาเนี่ยเอานะอยากหายใช่ไหมทองรูปภัณฑ์สร้อยคอ
ข้อมือแหวนเงินสดนะครับไปวางในผ้าขาวต่อหน้าเจ้าของทรัพย์
แล้วนายประวิทย์เนี่ยจะทำพิธีเอาเทียนแผ่นเนี่ย
ม้วนทองรูปภัณฑ์เอาไว้แล้วก็ห่อผ้าขาวทับด้วยสายสิน
ให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยเอาไปเก็บใต้หมอนอย่าแกะนะ
อย่าแกะจนกว่าจะได้รับคำสั่งนะนะฮะเดี๋ยวประวิตรจะคอยดูแลโชคชะตาให้นะครับ
นะฮะเดี๋ยวเปิดออกปั๊บเดี๋ยวจะหายป่วยเลย
สรุปครับสรุปชาวบ้านนาม่วงโดนไปยี่สิบกว่าลาย
คุณเขมสอนค่ะคุณผู้ชมนะฮะคือหลงเชื่อเนี่ย
เอาทองไปให้ประวิทย์นะดูแลนะครับทำพิธี
ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
จนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์สองพันหกสิบห้าเนี่ย
ยังไม่หมดเดือนเนี่ยโอ้โหทองไปอยู่กับมันสี่สิบกว่าบาทแล้วครับ
นะฮะสุดท้ายเนี่ยประวิทยอมรับว่าหลอกนะครับ
แล้วก็ใช้ความไวเนี่ยสับเปลี่ยนทองแล้วก็หนีไปนะฮะ
หมายจับโอ้โหช่อกงทรัพย์นะครับของสพชำนิบุรีรำนะฮะ
นี่ครับนั่งอยู่เนี่ยก็ทำพิธีแบบเดียวกันนั่นแหละ

วันนี้ก็ทยอยเอาหลักฐานไปแจ้งความเพิ่มแล้วนะฮะ
อ้าวใครได้ยินข่าวนี้แล้วโดนหลอกนะไปแสดงตัวนะ
เดี๋ยวสพนาตานที่เคยไปก่อคดี
เขาจะอายัดตัวต่อด้วยครับ